พาไปสองที่ที่เขาว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วไปขอโชคขอลาบกันมาเยอะแยะเลยคุณผู้ชม
ตามไปดูซิว่ากลับมาแล้วมีอะไรดีมาฝากจ้า
ไปที่แรกเลยนะคะที่ที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือสารเจ้าแม่เกล็ดแก้ว
อยู่ตรงไหนจำได้ไหมอยู่ที่วัดกลางถนนไงพุทธสถานวัดแจ้ง
ตำบลชายภูมิอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
เห็นไหมล่ะว่าที่นี่ช่วงหลังเนี่ยคนเยอะมาก

แล้วก็ถึงที่นี่จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาถรรพ์บ้าง
เรื่องความน่ากลัวต่างบ้างแต่ด้วยแรงศรัทธาล้นเหลือ
ชาวบ้านเขาก็ไม่หวั่นค่ะพากันมาขอโชคขอลาบกันอย่างต่อเนื่องเลย
และหญิงสาวสวมชุดไทยกับงู
อยู่ที่บริเวณศาลแห่งหนึ่ง
ที่มีโคนต้นโพใหญ่อยู่กลางถนน
โดยไม่ได้บอกว่าตัวเองอยู่ที่ไหน
แต่ลักษณะในฝันมันเห็นภาพแบบนี้เลย
พอตื่นขึ้นมาพี่คนนี้เขาเลยเอ๊ะที่ไหนนะที่
แล้วก็พบว่าตลอดข่าวของเราเนี่ยนำเสนอเรื่องของวัดกลางถนนที่มีต้นโพอยู่กลางถนน
และเป็นเรื่องราวความอาถรรพ์เยอะมากครับ
ปรากฏว่าบริเวณนี้คือสารเจ้าแม่เกล็ดแก้วค่ะ
คุณพี่เขาก็เลยไม่รอช้าเลยเดินทางที่จะไปที่จังหวัดอ่างทอง
นำเครื่องเส้นสังเวยมากราบไหว้ด้วยแล้วก็ทำการเสี่ยงโชคเสี่ยงเซียมซีที่ศาลเจ้าแม่เกล็ดแก้ว
จะได้โชคกลับไปหรือเปล่านั้นดิฉันไม่รู้ตอบไม่ได้
แต่ต้องมาลุ้นกันในวันอาทิตย์นี้นะจ๊ะ
และอีกหนึ่งที่ที่จะพาไปก็คือจังหวัดสุโขทัยค่ะ ครับ
ที่นี่เสียงร่ำลือว่ามีชาวบ้านได้โชคจากพญาเต่าเรือนด้วย
อันนี้เราเคยเล่าไปแล้วจำได้ ใช่จำได้อย่างที่บอกคุณผู้ชมให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง
พญาเต่าเรือนที่ว่าเนี่ยนะคะก็คือเต่าตัวนี้
เต่าตัวนี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะหรือใครจำไม่ได้จะเล่าให้ฟังใหม่ว่า
เจ้าของคือคุณตาจำลอง คุณตาจำลองหรือคุณตาแจ้เนี่ยนะคะ
อายุเจ็ดสิบปีตาแจ้เนี่ยอยู่บ้านเลขที่ยี่สิบห้าถนนพิชัยตัดใหม่อำเภอเมืองสวรรคโลก ครับ
ชาวบ้านเขาเล่าเขาบอกกันว่าพญาเต่าเรือนของคุณตาเนี่ย
ให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านมามากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการดูที่ลวดลายของกระดองเต่า
หรือว่าจะไปส่องที่ขันน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์ที่อยู่หน้าพญาเตา
คุณตาเขาก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าอ่าเต่าตัวนี้เนี่ยนะมันเป็นเต่าเต่าเต่า
เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวปุบปุบโพโพ
มันเป็นเพลงไม่เกี่ยวอะไรคุณตาเขาไม่ได้เล่าแบบนี้
คุณตาเขาเล่าว่าเต่าเนี่ยมันเป็นเต่าที่เขาเจอ
แล้วเขาก็เห็นมันเดินมาแบบมันไม่ค่อยพบเห็นเต่าแบบนี้มากสักเท่าไหร่นะ
แต่ว่าตอนที่เจอเนี่ยเต่ามันตายแล้วคือเต่ามันตายแล้วคุณตาก็เลยทำยังไงดีล่ะตัดสินใจ
เอ๊ะเอากระดองเต่าเนี่ยเก็บไว้เพื่อให้เด็กได้มาดูดีกว่า
ก็เลยแยกตัวเต่ากับกระดองออกจากกันปรากฏว่าเต่าอะมันตายแล้วในท้องมันมีไข่เต่าอยู่ยี่สิบฟอง
คุณตาก็เลยอะเอาร่างกับไข่เต่าในท้องเนี่ยไปฝังซะ แล้วก็เอากระดองเต่ามาตากแดดเพื่อจะเก็บไว้ที่บ้านแบบนี้
หลังจากนั้นไม่นานคุณตาจำลองแกก็ฝัน ฝันบอกว่าเต่าตัวเนี้ย มาเดินไปเดินมา เดินไปเดินมา
ทำหัวโผล่ ก็ว่าแล้วต้องเป็นแบบนี้ไม่เกี่ยวมันจะมาปุ๊บ
คุณตาเขาฝันบอกว่าเดินไปเดินมาในบ้านของคุณตาเนี่ยเต่าเดินไปเดินมา
ก็เลยเอาไม้มาแกะสลักทำเป็นเหมือนเป็นตัวของเต่าหลังจากที่เอาตัวเต่าไปฝังแล้ว
ก็เลยกลับมามีหัวมีแขนมีขาอีกครั้ง ใช่แต่ทำหัวผุบโผล่ไม่ได้
ก็คือเอาไม้มาแกะแล้วก็ทำให้เป็นหัวเป็นขาของเต่านั่นเอง ครับ
และคุณตาก็เลยเอามาบูชาเนื่องจากว่าคิดว่าเฮ้ยเต่าตัวนี้มันต้องมาเข้าฝัน
เพื่อที่จะมาให้โชคให้ลาบกับเขาแน่นอนซึ่งก็อย่างที่บอกค่ะ
พอชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันมาดูกันมาดูพญาเต่าเรือนนี้มาขอโชคขอลาบ
บางคนก็ได้โชคได้ลาบกลับไปก็มีบางคนไม่ได้ก็มีเหมือนกัน
ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องราวของความเชื่อที่ชาวบ้านเขาเล่าสู่กันฟัง
เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
ก็นำมาฝากกันถึงสองที่เลยทีเดียวจ้า

ค่ะคงจะมีอีกเรื่อยยังไงต้องรอติดตามให้ดี
เพราะว่าบางทีองค์แม่อาจจะประทับอาจจะมาอีกก็ได้
มาทั้งทีคุณจัดเต็มที่เลยนะ